พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับมาที่ความเคลื่อนไหวของแวดวงธุรคมนาคมกันบ้างคุณ
โครงการนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างติดตามจากคุณจีรภาสุริสุขรายงานมาจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
โดยมีการอำนวยความสะดวกพื้นที่ในการแลกรับเครื่องนะคะ
ในเขตพื้นที่ห่างไกลให้สามารถสะดวกในการรับเครื่องได้มากขึ้นค่ะ
ในพื้นที่อบตที่อยู่ใกล้บ้านก็สามารถรับเครื่องได้ค่ะ
ก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยค่ะทยอยมารับแรกรับเครื่องกันตั้งแต่สิบโมงเช้า
ค่ะ
ที่สำนักงานเทศบาลเมืองท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โดยมีผู้ใช้บริการในพื้นที่ราว สองร้อย คน มาต่อคิวรอรับแลกเครื่องโทรศัพท์ตั้งแต่ สิบ นาฬิกา
และเปิดรับแลกในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ซึ่งมีลูกค้าทยอยแลกเครื่องไปแล้วกว่าหนึ่งล้านหกแสนเครื่อง
เพียงแค่เติมเงินใช้งานตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ได้ฟรีทันทีไปจนถึงชำระค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
และจะสิ้นสุดการรับแลกในสิ้นเดือนมีนาคมนี้
รวมถึงจะมีมาตรการในการร่วมกับพันธมิตร

หวังลดการเสียฐานลูกค้า
โดยรุ่นที่นิยมรับแลกกันมากที่สุดนะคะ
เพราะว่าผู้ที่มารับแร่ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นผู้สูงอายุค่ะ
ที่เขาจะคุ้นชินกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบปุ่มกดค่ะ
จีรภาสุริสุขข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสำนักงานเทศบาลเมืองท่าผาจังหวัดราชบุรีค่ะ